สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
มาเจอกันสามคนนะฮะวันนี้วันพุธวันที่แบบโอ้โห ฝุ่น
ยังมี ร้ายแรงมาก มีมีลูกเด็กเล็กแดงนี้
ไม่ค่อยได้พาออกมาใช่เพราะว่าถ้าวันไหนอากาศดีก็จะพาลูกออกมาเดินเล่นบ้างใช่ไหมคะ
แต่พอแบบว่าค่าฝุ่นช่วงนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาดูค่อนข้างจะเยอะหน่อย
ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้พาออกมาหลายคนถ้าสังเกตในหมู่บ้านเอง
หรือว่าตามสวนตามอะไรต่างเนี่ยถ้าวันไหนฝุ่นเยอะคนจะออกมาน้อย
สังเกตได้เลยเพราะว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็หันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพกันเยอะขึ้นเนาะ
ถ้ากรุงเทพและปริมณฑลเองเนี่ยเกินค่ามาตรฐานอยู่สิบเจ็ดพื้นที่ค่ะ

เหนือเกินมาตรฐานรวม ยี่สิบหก พื้นที่ มีพื้นที่สีแดงที่เรียกว่ากระทบต่อสุขภาพ สอง พื้นที่
ก็คือตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยอันนี้ยังต่อเนื่องอยู่เลยนะคะ
แล้วก็ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ

ใช่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกินมาตรฐานอยู่หนึ่งพื้นที่
ก็คือตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ที่เราก็จะคิดว่านครพนมน่าจะเป็นเมืองที่อากาศดีพูดทุกวันเลย
ติดลาวแล้วก็ติดติดประเทศลาวไง
ภาคกลางเองก็เกินค่ามาตรฐานรวมสามพื้นที่ค่ะ
ตำบลหน้าพระรานจังหวัดสระบุรีตำบลหน้าเมืองจังหวัดราชบุรี
โดยมีพื้นที่สีแดงอยู่หนึ่งพื้นที่ค่ะ
ก็คืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้อันนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่นะคะ
ซึ่งทางกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงคาดการณ์
สถานการณ์ฝุ่นละอองค่ะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝุ่นเยอะในบางพื้นที่นะคะ
ดังนั้นต้องสังเกตช่วงนี้อาจจะออกข้างนอกต้องดูนิดนึง
สำหรับพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ
อันนี้ก็มีแนวโน้มฝุ่นละอองขึ้นสูงในบางพื้นที่เหมือนกัน
โดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างค่ะ
ประชาชนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพ
ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองนะคะ

ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งลงค่ะ
ถ้าเกิดมีอาการช่วงนี้ปรึกษาคุณหมอนะคะ

อากาศมลพิษมาเยอะเดี๋ยวไม่สบายกัน
น่ากลัวเนอะ ใช่ ตอนนี้แบบ จริง
ตอนนี้เรื่องจากโควิดอาจจะแบบว่า

ไปเลยลูก คนลืมไปแล้ว พอมาเรื่องฝุ่นไปเลย
มันจุดสิ้นสุดของโควิดแล้วจริง
คนจะมากลัวเรื่องฝุ่นมากกว่าแล้วตอนนี้
แต่เมื่อวานนี้การเมืองเองเห็นไหมฮะมันเริ่มร้อนแรงขึ้นมา

เราไปอะ ก้าวไกล ไฟลุกอะ ไฟลุกพึบ

แล้วก็คือเส้นได้ด้วยเราย้อนกลับไปก่อน

จนวันหนึ่งอนาคตใหม่ถูกยุบพัก ค่ะ

ย้อนกลับไปตอนคุณคริส จำคุณคริสใช่ไหมคุณคริสจากกลุ่มเส้นได้ ถอยออกมา
ถอยออกมาจาก ก้าวไกลแล้วคุณคริสก็บอกว่าแม่ มันไม่มีประชาธิปไตยจริงนี่
มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนี่ก็คือเอาง่ายคุณคริสเดินสายออกรายการแล้วก็ให้สัมภาษณ์มากมายเลย
ตอนนั้นก็เป็นจุดจุดแตกหักของก้าวไกลแล้วอันดับหนึ่งโอเคละหลายคนก็ติดตามกันว่า
แล้วก้าวไกลอะจะไปยังไงต่อ ใช่ไหมฮะ นั่นน่ะสิ คือมิน่าเข้าไปดูคือวันนี้ข่าวลงเยอะมาก
เอ้าเราเริ่มจากไม่รู้ว่าภาพอาจจะไม่ได้เตรียมนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณสรยุทธ์เขาก็สรุปให้เราดูอย่างนี้นี่นี่นี่
คุณพิธาออกมาพูดยังไงคุณ ปิยบุตรตอบโต้อย่างนั้นคุณธนาธรออกมา support ต่ออืม
เพราะอันนี้ถือว่าเป็นสามขุนพลของ ก้าวไกลถูกต้องไหมฮะ
วันนี้เริ่มจากคุณพิธาก่อน เลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ
เลิกทำตัวไม่เป็นมืออาชีพ อันนี้คุณพิธาก่อนนะฮะ ปล่อยให้เรา อืมค่ะ
ปล่อยให้เราเสียสมาธิจนเราลืมไปว่าศัตรูตัวจริงของเราคือใคร
พอได้แล้วมาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยกัน เขาเสียคุณปียบุตรตรงเลย
ขณะเดียวกันคุณปิยบุตรเขาแทรกกลับมา เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้ผม แรงเหมือนกันนะ
ใครกันแน่มือไม่พายเอาเท้าราน้ำนะจับเสือมือเปล่า

ปล่อยผ่านไม่ได้มิฉะนั้นผมทำบาปต่อพักเก้าไกรและประเทศชาติ

คือเขาบอกเลยว่าแบบคุณพิธาต้องหยุด เหมือนแบบปล่อยคุณพิธาไว้ไม่ได้

คุณธนทรคุณธนทรต่ออีก
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจถือว่าเป็นโลโก้
เป็นสัญลักษณ์ของพักอนาคตใหม่แล้วก็คณะก้าวหน้า
เขาจะมีพักเก้าไกรกับคณะก้าวหน้า
คณะก้าวหน้าก็คือคุณช่อกับคุณธนทรเนี่ย
ก็คือโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีถูกต้องไหมฮะ
แต่ผ่านไปแล้วตอนนี้สี่เพราะฉะนั้นเหลืออีกหก
เท่ากับอีกสองสมัยที่พวกเขาจะเล่นการเมืองไม่ได้ ค่ะ
เขาก็ออกมาตอบโต้นะฮะแล้วก็ออกมาแสดงจุดยืนว่า
ชาวอนาคตใหม่ นะครับผมเปียบุตร พร้อมสนับสนุน
แฮชแท็กก้าวไกรส่งพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป

ก็น้ำเย็นอะก็สรุปแล้วคือเขาก็เป็นน้ำเย็นให้กับแบบว่าเพื่อที่จะแบบ
ตอนนี้คือหลายคนก็ถามเฮ้ยอะไรมันเกิด

ก้าวไกล เออทะเลาะอะไรกัน พรรคก้าวไกล ฮะ แยกกันเราอยู่หรือเปล่า ไม่แต่ก็
จริงตอนแรกนี่แอบคิดว่าหรือเป็นกลยุทธ์อะไรของเขาหรือเปล่า
ไม่รู้กลยุทธ์เนี่ยศัตรูร้อยคนพูดร้อยครั้งก็ไม่น่าเชื่อถือ
เท่าคุณปียบุตรพูดซ้ำพูดอะไร
ไม่เท่ากับว่าใครเป็นคนพูดอะไรที่เป็นความเชื่อมันจะกลายเป็นความจริงขึ้นมา
และความฝันของคนที่ทำงานอย่างหนักต้องมาศูนย์เปล่าพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพรรคก้าวไกล นะฮะขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีการ ปะทะคารมเดือดเลยเหตุการณ์เนี่ย
ก็คือเอาง่ายจุดเริ่มต้นจริงเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ตอนนี้
เราต้องยอมรับว่าดุเดือด ดุเดือดจริง ระหว่างคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ใช่ ค่ะ
หัวหน้าพักเก้าไกลแล้วคุณป๊อกนะฮะอาจารย์ป๊อกปียบุตรแสงกระหนกกุลเนี่ย
เลขาธิการคณะก้าวหน้าถึงขั้นเปิดศึกประทะคารมกันบนโซเชียล
บนหน้าสื่อโซเชียลเลยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเอาเริ่มจากว่าคุณพิธา
เขาโพสต์ลำลึกสามปีสามปีเหตุการณ์ที่สารสั่งยุบพักอนาคตใหม่ฮะ ครบ
สามปีพอดี แต่ก็มีท่อนหนึ่งพาดพิงไปพาดพิงไปถึงคุณปิยบุตรนะครับ ค่ะ
ว่าขอให้เลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ และขอให้โฟกัสศัตรูที่แท้จริง
จึงขอให้มาร่วมเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยกัน ปรากฏว่าคุณพิธาเปิดโพสต์
เป็นการลำลึกถึงการยุบพักอนาคตใหม่ครบสามปี คุณปิยบุตรพอเห็นโพสต์ดังกล่าว
ถึงซัดกลับแบบเต็มเหนียวโดยระบุว่าที่ผ่านมาพยายามวิจารณ์พักไม่พูดถึงบุคคล
ไม่พอใจที่ถูกนายพิธากล่าวหาว่า เอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่น
พร้อมถามกลับว่าใครกันแน่จับเสือมือเปล่าแต่ยืนยันว่ายังรักและพร้อมสนับสนุนพรรคก้าวไกล
แน่นอนว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอย่างที่บอกว่าครบสามปียุบพรรคอนาคตใหม่ผู้มีอำนาจ
ชาวอนาคตใหม่ผมเปียบุตรพร้อมสนับสนุนแฮชแท็กก้าวไกลส่งพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
แล้วมันก็มาในช่วงที่รัฐบาลประกาศจะยุบแล้วแม่เนาะเหมือนทุกคนกำลังเตรียมตัวเข้าสู้ศึก
ไม่แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยเขาก็ฮึ่มกันมาตั้งแต่ ก่อนหน้านี้แล้วใช่ใช่

ในแง่ของแบบแกนหลักอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะมุ่งไปทางไหนหรือว่าจะแบบพุ่งไปทางไหน
เอาละอันนั้นก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับพรรคการเมืองซึ่งค่อนข้างจะเป็นขวัญใจวัยรุ่นอยู่แล้ว
ถูกต้องไหมขณะเดียวกันวันนี้เรากำลังถามกันอยู่ว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่
แบ่ง เขตเลือกตั้งใหม่ ที่เมื่อวานเราอธิบายให้คุณฟัง เราจะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่ จะแบ่ง ยังไงดีนะ ตอนนี้อืม
เพราะนายกบอกว่านายกจะยุบพักเดือนมีนาคม

ถูกต้องไหมยุบขอโทษนะยุบสภาขอโทษนะฮะ
นายกจะยุบสภาเนี่ยเดือนมีนาคมแล้วก็สัดส่วนประชากร
อย่างที่เราสงสัยว่าเอ้าทำไมไปเอาชาวต่างด้าวมานับด้วยล่ะ
ซึ่งวันนี้ความแน่ชัดคือจะต้องเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถึงมีสิทธิ์เลือกตั้ง
ส่วนกระทบไทม์ไลน์การเลือกตั้งเนี่ยยังไม่รู้คุณวิศนุก็ต้องออกมาตอบ
เปิดเผยถึงกรณีที่สารรัฐธรรมนูลเนี่ยรับคำวินิจฉัยนะครับ
คำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งเกี่ยวกับการคำนวณสัดส่วนประชากรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
จะนับรวมคนต่างดาวด้วยด้วยหรือเปล่าเออ
ซึ่งคนไทยก็บอก ต่างดาว ต่างดาว

ก็คือเอาจริงจริงพวกเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว ใช่ไม่มีใครเห็นด้วยเลย

ซึ่งเขาบอกในวันที่สามมีนาคมเนี่ยก็ถือว่าเร็วไป
แต่ก็ไม่ทราบว่าจะชี้ขาดได้หรือเปล่า
ส่วนจะกระทบไทม์ไลน์ในการเลือกตั้งหรือไม่นั้น
คุณวิศนุบอกว่าไงรู้ไหมยังไม่รู้อะ

เพราะไม่คิดว่าคำวินิจฉัยจะออกไม่รู้ไง
ไม่มีใครรู้ว่าคำวินิจฉัยเนี่ยจะออกมายังไงก่อนอย่างแรก
ถูกต้องไหมฮะจึงตอบไม่ถูกอยู่ที่คำวินิจฉัยเนี่ยออกมายังไง
ได้เปลี่ยนเตรียมแผนไว้ทุกรูปแบบแล้วหากคำวินิจฉัยเนี่ยระบุว่า
ให้นับคนที่ไม่มีสัญชาติไทยรวมอยู่ด้วย อืม ก็อาจจะเป็นไปได้ถูกต้องไหมคะ
อืมที่เขาอาจจะวินิจฉัยว่าอ้าวให้นับชาวต่างด้าวหรือคน
ตก็เดินแผนหนึ่งถ้าไม่ถูกก็เดินอีกแผนหนึ่ง
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกรอบเวลาที่คิดเอาไว้แล้วแหละ
ส่วนผู้สื่อข่าวนะฮะก็ถามว่ากรอบเวลาเลือกตั้งเนี่ย
ที่พวกเราจะเข้ากูหากันเนี่ยเจ็ด พฤษภาคมหรือเปล่า
คุณวิศนุกล่าวว่าแนวโน้มเป็นอย่างนั้น
ส่วนที่นายกระบุว่าเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยก็ไม่ได้ยืนยันเอง
เพราะนายกไม่มีสิทธิ์ในการระบุวันเลือกตั้ง
แต่เป็นการพูดตามที่กรกตเคยพูดเอาไว้
แล้วดูมีความเป็นไปได้มากที่สุดฮะ
ถ้าหากจะให้เร็วกว่าเจ็ดพฤษภาคม
ก็จะไปตรงกับวันที่สามสิบเมษายน
อืม อืมอุ้ย
ก็อาทิตย์เดียว พฤษภาเอออาทิตย์เดียวเองอะค่ะ
ซึ่งก็ทำได้นะแต่อาจจะมีเสียงโอดควรว่า
แม่เวลาหาเสียงมันสั้นเหลือเกิน

ฉัยวันที่สามมีนาคมก่อน
จะสามารถยุบสภาได้ทันทีหรือเปล่า

เพราะอำนาจการยุบสภาอยู่ที่คนเดียวคือ
นายกรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งนายกก็เปลยว่าจะคุยกับพักรัฐบาล

ไม่ใช่เพราะรัฐบาลขัดแย้งกับสภา
ไม่ใช่คุยในคณะรัฐมนตรี

แล้วก็การออกพระราชกฤษฎีกายุบสภาเนี่ย
เป็นพระราชกฤษฎีกาเดียวที่ออก

เนาะ

แต่เหมือนถ้าจริงเหมือนที่เมื่อวานเขาวิเคราะห์กันว่า

มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนับรวมเขาเข้ามา
เป็นจำนวนคนเพื่อแบ่งเขตแต่ก็ แล้วแต่
จะตัดสินใจออกมาว่ายังไงถูกต้องไหมคะแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ไป
แต่ท่านจะพิจารณาว่ายังไงแต่เบื้องต้นเขาบอกเขาเตรียมทางออกแล้วล่ะ

ระยะเวลาเดิมคือเจ็ดพฤษภาคมเราก็จะใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน

แต่กว่าจะมีนายกคนใหม่ก็สิงหา
เอาละฮะไปครบทรงชาติกันก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาฮะ
น้องต่อคนก็ยังถามอยู่ว่า

น้องอยู่ไหนคือวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
ใช่ไหมคะสิบเจ็ดวันแล้วเพราะน้องหายไปตั้งแต่
เช้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์ สิบเจ็ด สิบหกสิบเจ็ดเองเหรอ
วันค่ะก็ห้ากับ ยี่สิบสอง คือตอนนี้ตำรวจก็เร่งทำทุกอย่างแหละ ถึงยี่สิบสอง
ผลเครื่องจับเท็จอย่างเป็นทางการก็ยังไม่ออกใช่ไหมคะ
แต่นิ่มถูกตำรวจแบบเรียกตัวไปสอบทุกวันเลยนะ
ตำรวจมารับที่บ้านแต่เช้าแล้วก็ไปสอบทุกวันเลย
แต่ว่าก็คือไปตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตใจด้วยเพราะว่า
ความเป็นแม่เด็กอะนะคะก็ต้องดูว่าเขาเป็นยังไงแบบไหนบ้าง
ซึ่งเขาบอกว่าผลเรื่องการตรวจสอบสภาพจิตใจของนิ่ม
ความเครียดอะไรต่างเนี่ยน่าจะออกมาพร้อมกับผลเครื่องจับเท็จนี่แหละ
ถามว่ากังวลไหมเพราะว่าข้อมูลล่าสุดที่เราได้จาก
ผลจากเครื่องจับเท็จอย่างไม่เป็นทางการก็คือว่า
นิ่มกับพุทธเนี่ย หนึ่งในสองมีคนที่มีเส้นกราฟผิดปกติ

ใช่ ซึ่งคำว่าผิดปกตินี้ก็ไม่ได้แปลว่าโกหกหรือไม่โกหกด้วย
เพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวรอผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์อีกทีนึง
ถามว่าเขากังวลกันเรื่องนี้ไหมนิ่มบอกนิ่มไม่กังวล
เรียกนิ่มไปสอบกี่ครั้งก็ได้เพราะนิ่ม ก็พูดเหมือนเดิมอืม
ความจริงก็คือความจริงไม่กังวลอะไรเลย
พุทธเองก็บอกว่าไม่กังวลเหมือนกันทุกวันนี้ก็คือยังใช้ชีวิตอยู่
ปกติก็เปิดร้านตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ถ้าเกิดสมมุติลูกค้ามาเช้า
ลูกค้าก็มาเรียกอะไรอย่างเงี้ยคือวันเกิดเหตุอะไม่มีลูกค้า
เขามารู้อีกทีนึงคือตอนที่นิ่มมาเรียกว่าแบบ
พุทธลุกขึ้นมาดูหน่อยมีคนอุ้มลูกไปอะไรแบบนั้นนะคะ
ถามว่าตอนนี้ถ้าจะห่วงอะไรก็เป็นห่วงนิ่ม
พุทธบอกเป็นห่วงนิ่มคนก็ถามว่า
เอ้าแล้วยังไงอะมันคือด้วยเรื่องความอลละวน
เรื่องดีเอ็นเอเรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์
หรือที่ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าพุทธเชื่อนิ่มเกินไปหรือเปล่า
หรือแม้จะเป็นครอบครัวฝั่งพุทธเองที่ตอนนี้คือเขาอยากจะตัดขาด
นิ่มไม่พอใจแล้วอะไรอย่างนี้พุทธว่ายังไง
พุทธบอกว่า ผมประเมินจากสภาพจิตใจของนิ่ม
และดูจากการกระทำผมเชื่อเขานะผมคิดว่านิ่มไม่น่าโกหก
เพราะว่าเรื่องมันมาขนาดนี้แล้วอะถ้าโกหกจริงอะ
ความจริงมันต้องหลุดออกมาบ้างแล้วเพราะว่าทุกคนตำรวจตำรวจ
คือเขาก็แบบทำงานกันอย่างเต็มที่พุทธก็ยืนยันว่าเราสองคนไม่ได้โกหกจริง
ตอนนี้เป็นห่วงน้องต่อมากมาก ซึ่ง เขาไปไล่ดูกล้องตำรวจอะค่ะ
ไล่ดูกล้องวงจรปิด ทั้งหมู่บ้านแล้วนะคะทั้งหมู่บ้านจริงจริงแบบ
ไล่ดูคือแบ่งออกมาเลยอะรถยนต์กี่คันกระบะกี่คันบรรทุกกี่คัน
เตอร์ไซค์กี่คันพ่วงข้างกี่คันคือนับมาจะทุกจำนวนคัน
ทั้งหมู่บ้านตั้งแต่หัวหมู่บ้านท้ายหมู่บ้าน
ไม่มีใครแบบอุ้มเด็กหรือเอาเด็กคือไม่มีเลยไม่เห็นเลย
ถามว่ามันแปลว่าอะไรได้บ้างแปลว่าหนึ่งน้องต่ออาจจะยังอยู่ในพื้นที่
อาจจะมีคนเอาไปแล้วน้องเนี่ยอาจจะยังอยู่ในพื้นที่ ก็ได้
ซึ่งตำรวจเองก็สันนิษฐานว่าแบบน้องยังไม่เสียชีวิตนะคะ
คือตอนนี้นิ่มยังไม่เสียชีวิตถูกต้องไหม

เพราะยังไม่มีภาพที่แบบว่า ใช่มันยังไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งบอก
แต่วันนี้มีการบินโดนตรวจจับความร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
บอกว่าเจออะไรสักอย่างแบบเจอความร้อนผิดปกติด้วยนะ

ก็ค้นหาทุกแบบทุกแง่มุมทุกทางทุกหนทางเลยจริงอะนะคะ
นิ่มเนื่องจากเป็นคนที่อยู่กับน้องต่อเป็นคนสุดท้ายตำรวจ

นี่เขาก็ไปจุดทูบบนบานสารกล่าวที่วัดศิลามูลที่นครปฐมเหมือนกัน
ว่าถ้าเจอน้องต่อเขาจะขอบวชให้แก้บนเจ็ดวันเลย
ทีนี้บิ๊กโจ๊กวันนี้ลงพื้นที่แล้วนะคะ
คือคดีนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ลงมาตามเองแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
แต่ว่าวันนี้ลงพื้นที่เลยไปติดตามคดีที่สภ.บังหลวงนะคะ
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์บอกว่า

ซึ่งตำรวจเนี่ยก็นำนิ่มไปตรวจด้านจิตใจที่โรงพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวรอผลแล้วกันนะน่าจะออกมาพร้อมกับเครื่องจับเท็จนี่แหละ
ส่วนกรณีชุดสืบที่ลงไปแล้วบอกว่ากล้องวงจรปิด
รถเข้าออกหมู่บ้านไม่มีความผิดปกติเลยเนี่ย
ก็อาจจะอนุมานได้ว่าเด็กยังอยู่ในชุมชน
เดี๋ยวสุดท้ายเรื่องนี้มันจะต้องวนกลับมาหาพ่อแม่
ที่อาจจะยังให้ข้อมูลไม่ครบในบางประเด็น
ส่วนกรณีที่มันมีกระแสข่าวมาบอกว่า

ยังไม่มีไม่รู้ว่ากระแสข่าวนั้นมาจากไหน

เพราะทุกคนก็ยังอยู่ในชุมชนและไม่ได้หลบหนี
ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่จะต้องแจ้ง

สมมุติฐานก็คือว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่
ทีนี้หลายคนเริ่มเรียกคดีน้องต่อว่า
หลายคนก็เป็นกังวลว่ามันจะไปเหมือนคดีน้องชมพู่ไหม
มันจะยืดเยื้อยืดยาวแบบนั้นไหม

ขอยืนยันว่าคดีนี้จะไม่ให้ยืดยาวเด็ดขาด

และฝากบอกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เพราะใครก็ตามที่กระทำความผิดเกี่ยวกับเด็กมันเป็นเรื่องใหญ่
และถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพลาดพลั้งแม้ว่าคุณจะไม่ตั้งใจ

และแน่นอนว่าพ่อแม่เด็กก็ต้องรับผิดชอบด้วย

ที่พ่อแม่เองถือว่าโดนแบบปล่อยประละเลย
ทำให้ลูกเนี่ยเสียชีวิตแบบนั้น

ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยกรุณา

แล้วมันหายไปไหน ไม่รู้เหมือนกัน

อาจารย์เจก็นั่งอาจจะก็ อาจารย์เจที่บอกว่าอะไรนะ

ผมอยากบอกอยากให้เขาเจอวันนี้เลยด้วยซ้ำ

นี่ไงนี่ไงลองฟังดูไหม ไม่มีขาอะลองฟังลองฟัง
น้องอยากให้ช่วยขอให้ปรากฏให้ดูหน่อยว่าสภาพอยู่ขนาดไหน พอจะเปิดเผยภาพได้ไหม อยู่ใน ดูหน้า เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับเพราะว่าประเด็นคือ

ผิวกระโหลกเปื่อยไปแล้ว

อยู่ริมคันคลองให้หาริมคันคลอง
รัศมีไม่ต่างไม่ห่างจากบ้านเด็ก นะ จะเริ่ม จะเริ่มมีมาอยากรู้จริงๆว่าถ้าสมมุติแบบว่าปลายทางสุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้วิเศษพูดผู้วิเศษจะยังไง อืม ผู้วิเศษมากันแล้วเหรอครับคน ที่ตั้งแต่ เออ แต่นี่ก็คือนักข่าวไปเชิญผู้พิเศษมาดูว่าน้องไปไหน เอาเขามา เอง เขามาเอง ก็ จำคดีตอนคุณแตงโมได้ไหมคะนั่นเขาก็มาเองที่เขาเอาไอ้ถุงอะไรไปวางไว้ที่คุณเต้มงคลกิจเอาไปไปทำพิธีแล้วก็เจอร่างคุณแตงโม
ก็คืออาจารย์เจคนนี้แหละวันนี้เขาก็มาเขาก็หิ้วหิ้วดอกไม้หิ้วอะไรมาเมื่อวานเมื่อวาน
ฮิ้วมาตรงคลองที่เจ้าหน้าที่เขาแบบ ปูพรมดำน้ำค้นหาอะไรกันนั่นนะคะ
แล้วก็เหมือนเขาก็มีการทำพิธีของเขาไปโรยอะไรอย่างนี้
เขาก็เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเห็นเป็นเขาใช้คำว่าอะไรนะ
นิมิตเห็นนิมิตมาแบบนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่านิมิตเขาก็มาแบบมาไม่เต็มร้อยอะค่ะ
พี่พี่ฟังสัมภาษณ์เนี่ยประมาณว่าเด็กไปแล้ว
คือเขาพูดว่ายังไงภาพที่เขาเห็นเนี่ยเห็นว่าตัวสีเขียว
ท่อนล่างขาดแล้วก็กระโหลกเปื่อย
อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เจพูดบอกว่าเขาบอกเห็นมาแค่นั้น
แต่ให้หาริมคันคลองรัศมีเนี่ยไม่เกินหรอก

แต่ก็เอาจริงคืออย่างที่บอกอะ
ถ้าสมมุติว่าหลังทรงผู้วิเศษเห็นนิมิตหรืออะไรก็แล้ว
แต่อันนี้แล้วแต่สายความเชื่อทุกคนเลยนะคะ
แต่ถ้ารู้ขนาดนั้นบอกตำรวจเถอะค่ะ
ไม่จริงคือถ้ารู้ขนาดนี้แล้วอะ

ไม่ใช่เพราะว่าสงสารเจ้าหน้าที่คุณ
คือพี่มดตำรวจจากหลายหน่วยงานหลายพื้นที่
เจ้าหน้าที่ชาวบ้านคือชาวบ้านโดนสอบทุกวัน
เจ้าหน้าที่ต้องลงแบบลงพื้นที่ทุกวัน
ดำน้ำดำผุดดำว่าอยู่ไม่รู้กี่คลองแล้ว
ไล่ดูกล้องวงจรปิดกันจนตาแตกไปหมดแล้ว
ว่าแบบน้องไปไหนคือถ้าเขารู้จริงอะ

นี่เขาก็เป็นเหมือนเป็นกำลังสำคัญให้เจ้าหน้าที่ลงไปหาตามที่เขาบอกไง

อยากให้บอกคือทุกคนก็รอลุ้น
เพราะตอนเนี้ยมันคือความปลอดภัยของน้องใช่ไหมอืมอันนี้แพมเพิร์ต

โจ๊กบอกว่าทางคุณแม่ยอมรับว่าไม่มีชายเสื้อเหลือง

ล่าสุดเลยนี้บิ๊กโจ๊กเผยให้คำหนัก
บอกว่านิ่มคนเดียวต้องรู้น้องต่อหายไปไหน

หลายคนสงสัยอันนี้เหมือนกันว่านิ่มนี่แหละ

น่าจะเป็นคนที่น่าจะรู้ใช่ไหม

ดำเนินคดีอาญากับบุคคลรอบข้างสองคน

เขาบอกว่าจากการสอบปากคำของแม่เด็ก
ทำให้ทราบว่าแม่เด็กออกมายอมรับแล้วว่าโกหกบางประเด็น
เจ้าตัวยอมรับว่าชายเสื้อเหลืองไม่มีอยู่จริง

และสิ่งที่บ่งบอกว่าแม่ให้การเท็จ
เห็นได้ว่าสิ่งที่พูดไปบางอย่างนั้นเป็นเรื่องโกหก

เพราะคนเป็นแม่ต้องทราบว่าลูกหายไปไหนอืมเนี่ยค่ะ คือไอ้เรื่องประเด็นชาย
เหลืองเหมือนตอนแรกสุดเลยแรกสุดเลยจริงๆนะคะคือเหมือน
เขาบอกเขาสลึมสลือใช่ไหมคะแล้วก็เป็นแบบ

คนมาอุ้มลูกไปแล้วก็เหมือนพอเกิดเรื่องขึ้นมาปุ๊บก็เหมือนมีแบบชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันแล้วบอกเออเนี่ยมีเห็นแล้วก็มีใครสักอย่างหนึ่งพูดถึงผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง เขาเลยจับมาผสมกันว่าเออเหมือนเห็นคลับคล้ายคลับคาเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง มาอุ้มน้อง ไปอย่าง เงี้ย แปดเดือนอะพี่ อืม เด็ก กำลังน่ารักกันเลย ดูสิ ดูดิ อืมคือตอนนี้เขาบอกว่าจะมีการดำเนินคดี อาญา

วันนี้ตัวแม่เองยังคายความจริงออกมาไม่หมด

แต่ตอนนี้แม่ยอมรับแม่ยอมรับว่าแม่เขาโกหกบางอย่าง
ก็คือ เจ้าตัวตอบเรื่องนี้ออกมาไงว่าไม่มีคนเสื้อเหลืองไงพี่

แสดงว่าอ้าวเด็กไม่ได้ถูกลักพาตัวไป
เพราะจริงทีแรกมันมีประเด็นเรื่องว่าคนเสื้อเหลืองอุ้มเด็กไปถูกไหมคะ
ไม่มีคนเสื้อเหลืองอ้าวเด็กไม่ถูกลักพาตัวไปหรือเปล่า
วันนั้น ก็น้ำหนักไปทางแม่คนเดียวเลยต้องรอว่า ยังไง
เพราะบิ๊กโจ๊กบอกเลยว่าเรื่องนี้แม่น่าจะต้องรู้
รอให้แม่คายออกมาให้หมดก่อนว่าเหตุการณ์มันยังไง
ต้องอยู่ด้วยกันนะแม่เนาะ

มันเป็นเรื่องที่เราต้องติดตาม ใช่เราอยากให้น้องยังอยู่ค่ะ ขอให้มีชีวิตอยู่ดีกว่าเนาะ
เมื่อกี้จากผู้วิเศษผู้วิเศษบอกว่าไปแล้วนึกออก

ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่แต่ใครเอาไปแค่นั้นแหละ เออนั่นแหละค่ะ
อะ ไปตามกันต่ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเว็บพนันออนไลน์
ยังไงบ้างตำรวจก็มีการจับกลุ่ม
เรียกว่าลงพื้นที่ค้นขยายผลกันแบบว่าหลายต่อหลายที่จริง
มีอีกหนึ่งอันคือกลุ่มการตลาดเว็บพนันสายเปย์หกเก้า

มีบุคคลที่เป็นข้าราชการระดับสูงเอี่ยวอยู่ในนั้นคือเป็นแบบว่าทุน
เป็นในทุนอยู่เบื้องหลังอ่าเพราะว่าผู้ดูแลเครือข่ายเว็บพนัน
ที่มีบัญชีลูกค้ากว่า หนึ่งหมื่นหกพัน รายมีทุนหมุนเวียนกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเนี่ย
มีการลงไปจับกลุ่มผู้ต้องหาในพื้นที่กรุงเทพสองจุดนนทบุรีหนึ่งจุดด้วยกันนะคะ
ไปจับกลุ่มกลุ่มการตลาดเว็บพนันสายเปย์หกเก้าจับกลุ่มนายศิวพงศ์พร้อมกับพวกรวมหกรายเป็นชายสี่คน
หญิงสองคนมีของกลางนะคะเป็นคอมพิวเตอร์แบบพกพาอีกแล้วพวกนี้นะคะสองเครื่อง
รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นเงินทั้งสิ้น สิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทมีผู้เสียหายในจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน ราย
ทุนหมุนเวียนทั้งหลายเนี่ยนะคะห้าสิบล้านบาทสำหรับกลุ่มนี้นะคะ เฉพาะกลุ่มนี้
เฉพาะกลุ่มนี้อย่างเดียวเบื้องต้นก็คือมีการแจ้งข้อกล่าวหาว่ากระทำความผิด
ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาและชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน
ซึ่งก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางนะคะ
ส่งไปแล้วที่สพบังกรวย
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สำหรับกรณีนี้ค่ะก็ได้ข้อมูลมาจากกลุ่มผู้ที่สนใจเรื่องของพนันออนไลน์
เป็นกลุ่มเครือข่ายสายเปย์หกเก้าลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์

มีการเล่นพนันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเกมสล็อต
ยิงปลาเกมไพ่บาคาร่าไฮโลป๊อกเด้งเสือมังกร
คาซิโนไลฟ์หวยพนันกีฬา
มีค่ายเกมพนันหลายค่ายให้เลือก
แล้วก็ให้บริการเกี่ยวกับพนันออนไลน์แบบหลายอย่างจริง
บุคคลที่เป็นข้าราชการระดับสูง

ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการรายงานให้กับพลตำรวจเอก
ดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เรียบร้อยแล้ว

แล้วก็จะสามารถออกหมายจับได้ในเร็วนี้

มีข้าราชการบุคคลชั้นสูงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของพนันออนไลน์ใน
หลายอย่างที่เราฟังมานี่เกือบทุกอันเลย

คือถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ช่วยมัน มันจะเกิดได้ยังไง

มันก็จะทำได้ยากไหมพี่เพราะมันก็ต้องหลบ

คุณชูวิทย์แต่คุณชูวิทย์ข้อมูลต่างนี้ไม่ไม่พลาดเลยนะ

เหรอเธอน่าจะกลับมาทำรายการคุณชูวิทย์อีก

ไปทำเวลาอันนี้ก็คือหมดแล้วเนอ
ใช่เขาเหนื่อยเพราะว่าคือเหมือนแบบ
พอมันเป็นรูทีนอย่างนี้แล้วบางทีเขามีรูทีนของเขา

เขาก็จอยของเขาไง อย่างเขา อืม

คิวเปล่าคิวไม่ว่างเปล่า คิวแกไม่ว่างด้วย
แล้วแกก็เกรงใจบางทีแกแบบแกก็ต้องแบบ

แกก็ทำแบบนี้บางทีแกก็ตื่นเช้า

เอากระดานเอาโต๊ะอะไรไว้ เอาเสื่อ ไปหานาย

ไม่เจอไม่เจอไม่เจอนายกเพราะว่านายกติดประชุมไหมคะ

แต่จริงคุณชุวิตออกมาแบบหลายเรื่องนะ
แม้กระทั่งตอนนี้มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องรถไฟฟ้า

อันนั้นเดี๋ยวก็ต้องมีคนไปตามประเด็นเรื่องนี้กันต่อ
แต่เรื่องเว็บพนันออนไลน์ก็ไม่ได้ปล่อยไปไหน

อย่างเมื่อวานที่เราบอกไปเรื่องของมากา

ก็คือใครที่ทำการโฆษณา
ไม่ว่าจะเป็นตัวนักร้องแรปเปอร์ที่มีการร้องเพลง

ก็มีเรื่องของโทษต่างกันไป

ก็มีการส่งฟ้องสารแขวงดอนเมืองในข้อหาประกาศโฆษณาและชักชวน

สารก็มีคำสั่งตัดสินจำคุกหนึ่งเดือนค่ะ

ให้รอลงอาญาเอาไว้หนึ่งปี
นะคะ เนี่ย นั่นแหละ

ตอนนี้คนที่ยึดพื้นที่สื่อจริง

อีกอย่างหนึ่งคือ พระ มาคู่กัน พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็มีทุกวันจริง
ตำรวจเราเล่าไปยัง ตำรวจเล่าไปแล้ว ตำรวจกับ อยู่ตรงนี้รวมอยู่ เล่าแล้ว มี ชั้นสูงอยู่

เอ๊ะทำไมพวกเธอฟังอาจารยอดกัน

หลังเนี่ยคนก็เริ่มมาฟังธรรมมงธรรมะเพราะว่าคนมันนอนไม่หลับกันเยอะขึ้น
ก็จะฟังธรรมะแต่ถ้าสมมุติฟังธรรมะแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องฟังดีกว่า
อีซ้อขยี้ข่าวสองเขาโพสต์คลิปเสียงเพราะว่ากู๊ดไนท์ได้ไหม กูไนได้ไหม
หัวใจมันร่ำร้องครูบาทางเหนือ ที่เชียงใหม่อีกแล้ว
กำลังเทศเทศเทศเทศทางออนไลน์แต่เพราะเอิญดวงไม่ดีหรือดาวเสาเข้าก็ไม่รู้
ลืมปิดไมค์หนู ถูกกำลังเทศทางออนไลน์ก็ต้องเทศสด โทรศัพท์เฉย ค่ะ
ลืมปิดใหม่ ว้ายแล้วเป็นยังไง จ้า เสียงสองก็มา เป็นปรากฏว่าสนทนากับแฟนหนุ่ม
อุ้ย พระมีแฟนไปฟังกัน
หรือไม่เที่ยงก็ไม่ไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอบปัญหาซักข้อเลย

หายไปไหนโดนขังอยู่เนี่ยหายไปไหน

ตัวนะกะจะหายไปไหนก็ได้
ให้เขาโดนขังอยู่

จ้า นะจ้า บาย บาย ฟังแล้วนึกว่าคนละคน เหมือนมีสองคน เป็นละครคุณธรรมหรือเปล่าท่านทำเสียงเหมือนละครวิทยุหรือเปล่า เป็นสองตัวไงสองตัวแสดงแบบว่า เที่ยงไม่ ตอนนี้ทุกคนต้องมาทำพอดแคสต์กันหมดเลยไหมล่ะ
ตอนตอนสลับเสียงใช่ไหม
เรื่องโลกเที่ยงหรือไม่เที่ยงก็ไม่ไม่ได้ตอบ ไม่ได้ตอบปัญหาสักข้อเลย
ฮัลโหลถึงห้องแล้วเหรอ หายไปไหน โดน ขังอยู่เนี่ ยหายไป ไหน อ่า เข้าใจ ไปตัดเสียงมาต่อกัน ดูสิ
โดนขังว่ะ นางบอกนางโดนขัง เขาด้วยนะเขาด้วยนะ
ตัวเองจะไปไหนก็ได้ปล่อยให้เขาโดนขังเลย เป็นเสียงออดออดผู้ชายอะ ฮัลโหล
หายไปไหนโดนขังอยู่เนี้ยหายไปไหนรู้อยู่โดนขังเธอน่ะจะไปไหนก็ได้
ลูกศิษย์ลูกหาบอกอะ กำลัง กำลัง เคิบเคิม กำลังเข้าถึงในรถพระธรรมเอ้า
ทำไมมีฉากรักเข้ามาอย่างนี้ล่ะ คือลูกลูกศิษย์ต้องยอมรับลูกศิษย์ อืม
ลูกหาช็อกกันเลยนะฮะเพราะว่า จากที่กำลังจะเคิ้มหลับ ตื่นคือลูก ศิษย์นะ
มักจะฟังทำออนไลน์จากพระองค์นี้ โดยคนชี้เป้าเนี่ย ฟังกลางคืน
ครูบาชื่อดังอยู่ที่สรรกำแพง ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ไปอย่างเผ็ดร้อน
วงการส่งช่วงนี้ไม่แผ่วเลยจริงมีเรื่องเฉาออกมาทุกวัน
อนหายใจเอง ฮัลโหลนะถึงห้องแล้วเหรอ ฮัลโหลถึงห้องอะไรช่วงนี้ไป
ไหนลองบอกง่วงอะดิ

อะไรอย่างเงี้ยเก่งมากเลยเนอะแบบเป็นเสียงสอง
เวลาเวลา เวลาคุยผู้ชายทำไมต้องใช้เสียง คนละคนเลยเนอะ

ทำไมไม่ใช่เสียงปกติแล้วเขาจะจำได้หรือว่าเสียงเราอย่างนี้

เวลาเทศก็ต้องแบบใช้เสียง มันดูน่าเอ็น

แต่ถ้าเอาจริงเขาก็พูดถูกว่าถ้าการครองพระเหลืองมันยากนัก

ออกมาใช้ชีวิตแบบคนปกติเถอะ

ส่วนใหญ่ผู้วิเศษจริงเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในผ้าเหลือง
แต่อยู่ในผ้าเหลืองวันนี้มันกลายเป็นอาชีพหาเงินไง ใช่
ก็เอาตรงถ้าไม่ทำตรงนั้นจะมีตังค์เติมเน็ตไหมล่ะ

ฮัลโหลโดนตัดสิแล้วฮัลโหล

ไปพักสักครู่นึงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ
ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง
เอาล่ะขอนั่งความรักมีอยู่จริง

ซื้อกะปิทำไปทำมาจากซื้อกะปิกลายเป็นความรัก

เดินเท้าพันสองร้อยกิโลเมตรจากนครนายกมาที่

นั่งรถมาเนี่ยเจ็ดร้อยกิโลเมตร

หาหนุ่มอุดร นะ
เขาอยู่ไหนนะเขาอยู่ไหนนะ

ลูกเจอคำรวงไงอึดเกินไป

เดินทางไปที่บ้านดุงอุดรธานีนะฮะ

ซึ่งเป็นชาวกะเหลี่ยงเนี่ยนะครับ
ซึ่งอยู่บ้านค้างพิบาลจังหวัดตากเมื่อทราบว่า เดินทางมาหาแฟนหนุ่มชาวอุดรธานี

นั่งรถทัวร์นะเจ็ดร้อยกิโล หลังพบรักกับเบาอุดรคนนี้ทางติ๊กต็อก

ฉันต้องเล่น TikTok เยอะๆ อืม เราต้องเข้า TikTok กันแล้วแหละ

ถูกเขาบอกว่าเนี่ยก็ไปเจอผู้ชายในติ๊กต๊อกเธอก็มีการพูดคุยสารความรักกับหนุ่มอุดรมาหลายเดือน
แต่หลังจากที่มาอยู่ได้สามอาทิตย์สุดท้ายไม่ขออยู่ด้วยแล้วเพราะอ้างว่า
หนุ่มอุดรชอบโกหกบอกมีบ้านมีรถมาถึงไม่เห็นจะมีอะไรเลย

ก็ไปสอบถามพลอยพลอยเนี่ยเป็นชาวกะเหลี่ยงเขาเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยนะ
นั่งรถทัวร์มาจากแม่สอดนั่น แม่สอด จาก เหนือ มาอีสานอุตส่าห์อุ้ย โค้งอะ โค้งอะ
เออเวียนอยู่นะเวียนอยู่นะ เพื่อมาหา
ในมหาพันธ์พันธ์เนี่ยอายุยี่สิบสามปีเอ้าหนูแล้ว

เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้จริง ยังไม่ต้องเจอกันก็เป็นแฟนได้

คิดว่าจะมีเบาอีสานเป็นแฟนแล้ว

เขาจ่ายค่ารถทัวร์ให้หนูเก้าร้อยบาท

นั่งมาจากแม่สอดถึงอุดร

เพราะเขาทำงานที่นั่นเป็นทหารเกณฑ์

เจอเขานอนอยู่กับผู้หญิงสองคน

แต่หนูก็รับรับได้นะ

คือจากหนองคายมาที่บ้านดุงที่อุดร

บอกว่าแม่เขานี่มีบ้าน

สุดท้ายเขาโกหกเขาไม่มีอะไรเลย

ตนไม่ได้ว่านะที่เขาจนหรือไม่จน
แต่เขาชอบโกหกอยู่กันมาสามอาทิตย์

ให้อยู่แต่บ้านอยู่แต่ในห้อง
แล้วเขาก็จะมีเพศสัมพันธ์แบบอึดมาก
เอาก่อนแม่เห็ดอะไรอะไร

เพศสัมพันธ์แบบอึดมากเป็นชั่วโมงแหม
โดมฟังเอาไว้เนี่ยผู้หญิงเขาไม่ไหว

ชั่วโมงต่อชั่วโมงเลย

ที่อยากจะให้มีคนอีสานเป็นแฟนก็เลยมา
ถ้ามองว่าหนูใจง่ายก็ใจง่ายแหละ

หนูไม่เอาแล้วค่ะน้ำไม่เสี่ยงกลับบ้านเลย

ว่าไม่รู้จักกันใน TikTok นี่แหละ

ก็ไม่ค่อยนานก็

ก็เลยแบบว่าเออทีแรกแบบคุยกันก็แบบว่าจริงจังเนอะ
ขึ้นสถานะให้หนูอย่างงี้อย่างงี้

แล้วเขาบอกว่าเขาให้หนูมาหาแล้ว
เขาบอกว่าเขามีบ้านมีอะไรมีหมดนะ
เขาก็โกหกหนูว่า เขาไม่มีอะไรเลย แม้แต่บ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มีแบบทำไมต้องโกหกหนูเนาะ ก็บอกมาว่าเออถ้าไม่มีหนูก็รับได้
แล้วหนูมารู้ทีหลังเขาแบบหนู

ดีกว่าความรักออนไลน์มันมีจริง

เก้าศูนย์เขาถามว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยเราเด็กอะ

แม่มันเทียบกันไม่ได้คือแม่อายุเก้าสิบแต่หนูพี่เมมินเนี่ย

เขาแบ่ง หนูคะหนู เพราะแม่ต้องเป็นยุคเก้าสิบ
จะอธิบายยุคให้ฟังนะลูกนะ ตั้งใจฟังนะ หนูตั้งใจ

คุณเช็คเอ๊ะอยู่ไหนนะหนูนะเดี๋ยวก่อนนะ

คืออายุประมาณสักห้าสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเจ็ดปี
ตอนนี้มีประชากรอยู่ประมาณสิบเอ็ดล้านกว่าคน
แต่ถ้าคุณเกิดสองห้าสองสี่ถึงสอง
เก้า แอปมันยาวนะเธอเกิดพศอะไร อ่ารถไม่เกิด สามหนึ่ง
สองเก้าสองเก้าพอดีเลยเมย์เธอไม่ได้ต่างจากฉันเลย
แต่ถ้าสมมุตินะฮะ
คุณเกิดสองห้าสี่ศูนย์ถึงสอง
แต่ถ้าสมมุติสองห้าศูนย์แปดถึงสองห้า

เขาแบ่งตามยุคหมายว่าแต่งตามความฮิต

แม่แม่คือยุคเก้าสิบคือแม่คือสมัยแบบ

ไทอัมคิงดอม ของหนูจะมารุ่นหลัง

มันอยู่ใกล้ๆกันค่ะ X กับ Y

ดูไมโคร เออนี่
ไปดูไหมล่ะ คอนเสิร์ตไมโครเออ เออเออเออเออ

ว่านี่น้องกายลูกพี่มาชาติแล้ว ใช่ใช่ใช่ใช่

พี่หนุ่ยอำพลไมโครนะ เดี๋ยวพี่โดมน่าจะทันอยู่แล้ว เขาเกิดพศอะไรอะ สามหนึ่งอ๋อเจนอะไรนี่เจน เจน Y เจน Y โดมอายุ
กว่ารถเมย์อีก โอเคไปเบรกแล้วเหรอคะ
ข่าวเดียวเบรกเลยเหรอลูก ก็แม่ วิเคราะห์เจนวิเคราะห์เจน โอเคเดี๋ยวกลับมาฮะ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เอาล่ะแหมโดมชอบใหญ่เลยนะคุยเรื่องอดีตนะ
แต่คนในไลฟ์ก็ชอบว่าสมัยก่อนจีบกันยังไง

นี่บางคนบอกโทรตู้หนึ่งบาทหนึ่ง

แล้วเมื่อก่อนชอบสะสมบัตรใช่ไหมคะ?

แม่ทัน รอคิวตู้โทร

วันนี้คนก็มีรูปทาทากับผู้ชาย

ผู้จัดการทาทาเขาตอบให้ดีว่า

เพื่อนค่ะไม่แฟนค่ะ

บุ๊กเนี่ยก็เล่นละครแบบว่าเล่นละครมาหลายเรื่องแล้วเนาะ

แล้วก็มีผลงานละครดังด้วย
อะ เพื่อนค่ะจบ

ท้าทายยังใช่ไหมล่ะ แม่ก็แสดงว่าแม่ก็รู้แม่ก็ตอบมาเลย
แม่ทำไปแล้วก็ อืม ดู นั่งเป็นเพื่อนกัน

ชัดเจนเลยใช่ไหมอันนี้นะ อืมเอ้าไปดูคู่นี้หน่อยนายณภัทรเขาบอกว่าเขาเตรียมจะออกงานคู่กับใบเฟิร์นละ สนิทแหละ
หลายคนแบบรอมากเพราะปกติเนี่ยเราจะเห็นเขาออกแยกกันอยู่ถูกไหม

รอว่าเขาจะออกคู่กันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยหนุ่มนายเองเขาเลยบอกว่าตอนนี้พิเศษขึ้นหน่อย
แต่ก็ยังแกล้งกันเหมือนเดิมนะคะเร็วนี้มีแพลนรับงานคู่ไม่รู้จะเขินกันเองไหม
แต่ก็ดีใจที่คนให้ความชื่นชอบแล้วก็ติดตามคู่ของเราเยอะ
ยืนยันสถานะตอนนี้ก็บอกว่ายังไม่ใช่แฟนนะคะแต่ว่าตัวนายเองเขาก็บอกขยันทำแต้มเพราะว่าอยากจะจีบเขาไปเรื่อย
ส่วนช็อตจับมือในร้านอาหารอันนี้ไม่ซีเรียสอยากจะให้ใบเฟิร์นเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่สามารถไปไหนมาไหนกับผมได้
น้อง เวลาเขาเรียกกันใบคะ เออจากเมื่อก่อนใบแล้วเป็นใบคะ ใบคะ
น่ารักใช่มดคะ ไม่มีเหรอคะ มดดำคะ ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มันก็จะแบบจั๊กจี้หัวใจดีเหมือนกันนะพี่ว่าถ้ามีเคยมีคนมาเรียกไหม ไม่มี
แล้วถ้ามีคนเรียกอะ ไม่ได้อะ ขนลุกอะ ขนลุกไหม ไหนแองจี้เธอลองเรียกสิ
แต่ว่ากรี๊ดแตกแน่นอนสำหรับสำหรับบลิ้ง เรายุคนี้เราคือเรายุคยุคนี้

เมื่อกี้ช่วงเบรกโฆษณาโอ้โหย้อนอดีตกันสุดฤทธิ์
แหมมาถึงปุ๊บอ่านข่าวลิซ่าปุ๊บเฮ้ยพวกเรายุคนี้ก็ไม่
ช่วงเบรกที่กูเห็นย้อนไปจนถึงจดหมงจดหมาย

เราต้องตามยุคสมัยให้ทัน
ต่อหน้าจอปุ๊บแหมพวกเรายุคนี้

เพราะเราจะต้องกดบัตรให้ทันสำหรับบลิ้งนะคะ
เพราะว่าจะมีคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok Encore จ้า

แต่รอบนี้ไปเลยราชมังคลากีฬาสถาน
อย่างที่ทุกคนตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันเกิดขึ้น
พฤษภาคมนะคะเพราะฉะนั้นคุณเตรียมเน็ตของคุณให้ดี
คุณเตรียมนิ้วเตรียมมือและเตรียมตั้งนาฬิกาปลุกของคุณให้ดีนะคะ
นี่วันและเวลาจำหน่ายบัตร Live Nation เทโรเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะ
บัตรทั่วไป ห้า มีนาคม สิบ โมงเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นปักหมุดเอาไว้เลยนะคะทุกคน
เวลาจะแบบว่าจองอะไรอย่างนี้ต้องแบบรวมกลัวกับเพื่อน ต้องช่วยกัน ใช่
แล้วเอาจริงนะพี่เมย์ มือถือไม่ได้นะ ต้องไปร้านเน็ต เอาคนเดียวไม่ทันเนี่ย
ต้องไปร้านเน็ตเพราะว่าเน็ตแรงไม่พอ
หนูกดอะเชื่อไหม เน็ตบ้านก็ไม่ได้
นาทีเดียว หนูไม่ได้ หมด

แล้วก็หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว

เดี๋ยวอีเมลครั้งแรกเธอเธอใช้อีเมลยี่ห้ออะไร

พักเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมา เป็นยังไงว่าชัยโยเมล
มันชื่อชัยโย
ตำนานบทใหม่หกวัยรุ่นหน้าเวทีหมอลำ
อืมปกติถ้าเต้น
เวลาไปดูแบบว่าหมอลำต่างเนี่ยมันจะต้องมีท่าเต้น
แบบว่าหลายอย่าง แล้วมีแบบพับเสืออะไรต่างนานา ดึงดาวอะไรอย่างนี้
ตีรังกากันอยู่บนสนามย่าอะไรแบบนี้นะคะ
คือสรุปเป็นใครดูกันไปดูภาพหน่อยแชร์คลิปกันมา
นี่มาแล้ว ใครอะ แอโรบิกแหละอันนี้
อ๋อเป็นเหมือนแอโรบิก
แอโรบิกหน้าแบบว่า โลตัสเลยอะ
เขาบอกว่าโลกออนไลน์มีการแห่แชร์คลิปจากแน็กสักกริน
หนึ่งในแดนเซอร์วงหมอลำชื่อดังระเบียบวัฒนศิลป
พร้อมกับระบุแคปชั่นนะคะบอกว่า
อี พี หนึ่ง โจ๊กระเบียบวัฒนศิลป์ฟ้อนไม่ถูกแล้ว
อี พี สอง สร้างนักสร้างตำนาน
สรุปคนมาดูหรือดูหรือหมอลำดู

เรียกว่าเป็นกลุ่มคนดูที่สร้างตำนานบทใหม่
ทั้งนั่งเต้นนอนเต้นขโมยซีนสุดล่ะค่ะ
แดนเซอร์บนเวทีถึงกับเต้นต่อไม่ถูกเลยนะคะ
ต้องหยุดขำพร้อมกับดูแก๊งนี้โชว์แทน
เหล่าแดนเซอร์ก็ไม่อาจต้านทานความม่วนจากข้างล่างเวที
ท่าไหนมาเอ้าเวทีสู้กลับเต้นท่านั้นด้วย

เป็นกวนแบบเป็นกลุ่มเพื่อน ท่าเดียวกันนะ
พร้อมเพลียงอย่างพร้อมเพลียงเท่ดีเท่ดี

เวลาไปดูหมอลำแล้วเต้นแล้วพับเสือกันม้วนม้วนม้วน อ่า เขาเอาเสือไปจองไง เป็นเขียนแบบเหมือนเวลาไปจองคิวอะ เดี๋ยวนี้
เขาเอาไปรูปหน้าตัวเองแปะแล้วจ้ะแล้วก็วางพิกัดไว้เลยว่าวัดกลางหลังโรงเรียนอะไรอย่างนี้
เขียนหน้าบอกว่าลองย้ายสิถ้าอยากแตกเงี้ย นั่นแหละ บทใหม่ตำนานบทใหม่เหมือนกันอะอันนี้ไม่รู้จะเป็นตำนานบทใหม่ไหมล่าสุดหลายคนน่าจะได้ไปดูคอนเสิร์ต
เดี่ยวของโบกี้ไลออนกันใช่ไหมคะบอกว่าจัดเต็มมากๆ แล้วก็บอกโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เขาทั้งร้องด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ กับคอนเสิร์ตชา
Cold Brew Cool Club present โบกี้ไลออนลันตาคอนเสิร์ตซึ่ง โบกี้
ออนจริงเขาก็นอกจากเสียงร้องลุคแล้วก็ดนตรีเพลงเขาแล้วเสื้อผ้าเขาอะ

แต่บางคนบางคนก็ออกมาพูดถึงเยอะเหมือนกันว่า
แต่ว่าโบกี้และอันเขาบอกว่าคือเขาเป็นสายแบบ
เขาทำชุดเองไง เขาทำชุดของเขาเอง
เออเขาไม่สนรวบรวมมาให้สิบชุดจุกดูไปเลยค่ะ
นี่คือนี่มันเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตไงเขา

เวลาคนอยู่บนเวทีมันมองไม่เห็น

จริงอะโบกี้ไลออนจุดกระแสแบบนักร้องนัก
ศิลปินผู้หญิงหลายคนที่แต่งตัวแบบ
สไตล์เทรนด์แนวนี้เลยนะช่วงหลังอะค่ะ
เออ เมื่อวานนี้นะฮะ

พ่อเขาก็คือคุณแมวจิรษักกับคุณนิโคเทริโอ
ซึ่งบรรยากาศซึ้งกันพอสมควร
คุณนิโคเนี่ยกั้นน้ำตาไม่อยู่เลยแหละ
เห็นความสำเร็จของลูกไปสวมกอดลูกชายด้วยความภาคภูมิใจ
คุณแมวก็บอกดีใจมากที่มาถึงวันนี้

ดีใจ กับทิกเกอร์แล้วก็ยินดีกับทิกเกอร์ทุกครั้งที่ร้องเพลงพี่แหม่
เพลงนี้เป็นเพลงที่กี้ชอบมากแล้วชอบมานานแล้ว
ถึงเวลาที่เรามานั่งชื่นชมลูกแล้ว
แล้วก็เพลงของเราถูกถ่ายทอดออกมาใน อีก รูปแบบหนึ่ง วันนี้ รางวัลอะไรเออ

ผมได้เรียนรู้หลายอย่างจากพ่อแม่ผมเองครับ

โตแต่แม่ร้องไห้ตลอดอะ
แม่อกหักก็ไประบายกับลูก
คุณนายนิโคอกหักกับไประบายกับลูกนะ

สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ